ครับสวัสดีทั้งสามท่านและคุณผู้ชมแฟนรายการข่าวเช้าหัวเขียวนะครับ
ตอนนี้ผมอยู่ภายในสถานีกลางบางซื่อจุดฉีดวัคซีนจุดใหญ่ที่
รัฐบาลได้เตรียมเอาไว้ในการคิกออฟนะครับฉีดวัคซีนปูพรมให้กับประชาชนพร้อมกันทั่วประเทศ
โมงแล้วเพราะว่าต้องการที่จะลดเวลาในการรอคิวแล้วก็ต้องการที่จะรีบฉีดวัคซีน
แล้วก็ออกไปทำงานกันต่อไปครับให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศด้านหลังกันก่อนนะครับ
ตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าประชาชนเดินทางเข้ามา
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยเพิ่งจะให้ปล่อยแถวเข้ามาสักประมาณแปดโมง
นะฮะทำประวัติลงทะเบียนเช็คสิทธิ์ต่าง
แล้วก็ทยอยเข้าไปรอฉีดวัคซีนด้านในนะครับ
ที่สถานีกลางบางซื่อแห่งนี้เนี่ยโคต้าเขาจัดเอาไว้แบบนี้ครับ
ห้าพัน คนเนี่ยสำหรับข้าราชการในสามกระทรวงด้วยกัน
ก็คือกระทรวงคมนาคมคนที่ทำงานให้บริการประชาชนในภาคการขนส่ง
คนขับรถรับจ้างคนขับรถสาธารณะซึ่งจริงแล้วก็ฉีดต่อเนื่องกันมาต้องหลายสัปดาห์แล้วนะฮะ
แล้วก็ในส่วนของสังกัดกระทรวงสาธารณสุขบุคลากรทางการแพทย์ต่างก็มาฉีดที่นี่
แต่วันนี้มีการเพิ่มเข้าไปก็คือบุคลากรในสังกัดกระทรวงศึกษาธิการก็คือบุคลากรครู
โคต้าเข้ามาในช่วงนี้เพราะว่าต้องการให้ครูนั้นมีวัคซีนในการป้องกันตัวเองจากโควิด สิบเก้า เพราะว่ากำลังจะเปิดเทอมแล้ว
ราชการอันนี้คือวันละห้าพันคนนะครับ
หลังจากนั้นก็จะแบ่งให้กับทางด้านของโคต้าคนที่ลงทะเบียนผ่านทางเครือข่ายโทรศัพท์มือถือ
ซึ่งก็จะเดินทางมาฉีดที่นี่
รวมทั้งให้โคต้าอีกห้าร้อยคนสำหรับประชาชนทั่วไปที่ยังคงตกสำรวจอยู่หรือว่า
เคยมาแล้วแล้วความดันขึ้นไม่สบายเป็นไข้ให้กลับบ้านไปก่อน
ซึ่งตอนนี้ทุกคนก็ได้เข้าไปในจุดที่วัดความดันช่างน้ำหนักแล้ว
ความดันสูงก็ต้องไปสำรวจไปคุยกับคุณหมอในกลุ่มเปราะบางกันก่อนว่า
จะสามารถให้เริ่มฉีดได้หรือไม่
แต่ก็ยังไม่มั่นใจว่าวัคซีนนั้นกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มอายุต่ำกว่าหกสิบลงมา
ในส่วนของสามกระทรวงนี้แล้วคนที่ลงทะเบียนผ่านทางเครือข่ายโทรศัพท์นั้น
คุณผู้ชมครับอีกประมาณห้านาทีก็คือแปดโมงครึ่งครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีครับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจะเดินทางเข้ามาที่สถานีกลางบางซื่อแห่งนี้ครับ
ที่จะมากดปุ่มคิกออฟครับในการฉีดวัคซีนปูพรมให้กับประชาชนพร้อมกันทั้งประเทศ
ผ่านทางระบบ video conference ซึ่งจะมีจุดฉีดวัคซีนจุดใหญ่ทั่วประเทศ
มีการคอนเฟอร์เนสเข้ามารับสัญญาณจากท่านนายกว่านี่คือการคิกออฟฉีดวัคซีนพร้อมกัน
อีกสักประมาณไม่เกินห้านาทีครับเดี๋ยวท่านนายกจะเดินทางเข้ามาที่นี่
ซึ่งตอนนี้ก็มีสื่อมวลชนมารอทำข่าวในส่วนของประชาชนก็มารอที่จะฉีดวัคซีนกันอยู่ตอนนี้
ภาพที่เห็นเป็นภาพคนที่รอคิวชั่งน้ำหนักแล้วก็วัดความดันนั่นเองนะครับ
ซึ่งต้องขอประชาสัมพันธ์ให้กับคุณผู้ชมที่จะเดินทางเข้ามาฉีดวัคซีนในวันนี้นะครับ
เนื่องจากว่าคนที่เดินทางมาแล้วจะมีประตูให้เข้าทั้งหมดสามประตู
ประตูที่สองประตูที่สามและประตูที่สี่
ถ้าคุณผู้ชมลงทะเบียนกับเครือข่ายโทรศัพท์ไหนต้องเช็คด้วยว่าคุณนั้นต้องเข้าประตูไหน
ว่าเดี๋ยวจะสับสนเรื่องของการลงทะเบียนแล้วก็ตรวจสอบสิทธิ์นะครับ
จากว่าวันนี้ก็ยังคงมีคนเข้าผิดประตูอยู่
เนื่องจากว่าเครือข่ายโทรศัพท์นั้นเขาแบ่งประตูกันลดความแออัดของประชาชนที่จะเดินทางเข้ามานะครับ
อีกหนึ่งเรื่องที่จะเน้นย้ำกันสำหรับคนที่จะเดินทางเข้ามาฉีดนะคุณผู้ชมครับ
ก็คือว่าคนที่ลงทะเบียนเอาไว้แล้วเนี่ยให้มาตามเวลาของตัวเอง
คุณผู้ชมลงทะเบียนฉีดวัคซีนตอน สิบเอ็ด โมงครับให้มาตอน สิบเอ็ด โมง
เนื่องจากว่าเมื่อเช้าเนี่ยมันยังคงเกิดปัญหาว่าลงทะเบียนเอาไว้ช่วงสายสักสิบ สิบเอ็ดโมง
แต่เดินทางมาตั้งแต่แปดโมงซึ่งทำให้ยังไม่สามารถเข้ามาทำการฉีดวัคซีนได้
อาจจะเป็นปัญหาและต้องรอนาน

ทำให้ต้องมีการอธิบายกับประชาชนที่เดินทางเข้ามาไม่ตรงเวลา
ก็ขออธิบายชี้แจงแบบนี้แล้วกันนะครับ
อีกไม่กี่นาทีนะครับท่านนายกจะกดปุ่มคลิกออฟ
ในการฉีดวัคซีนพร้อมกันทั่วประเทศแล้ว
แล้วเดี๋ยวผมจะเก็บบรรยากาศนี้ไปฝากคุณผู้ชม
ติดตามกันต่อในช่วงของข่าวเที่ยงไทยรัฐครับ

ผมทัศนัยโค้ทองรายงานสดจากสถานีกลางบางซื่อครับ

อันนี้สดมาจากสถานีกลางบางซื่อแล้วจะสดอย่างนี้ตลอดทั้งวัน

ก็ต้องย้ำนะครับว่าไปตามเวลานัด
ไม่งั้นถ้าไม่ถึงเวลานัดเดี๋ยวไปรอนานความดันขึ้นนะ

เพราะมันมีหลายประตูมากเลยนะสถานีการกลางบางซื่อนะ